ไล่กันมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันต้องใช้เงินอืม
แต่ชาติพัฒนากล้าบอกว่ามีแนวทางในการหาเงินเข้าประเทศอยู่แล้ว
มีครับสาเหตุเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีของดีเยอะ ครับ
เราต้องมียุทธศาสตร์ชัดเจนเท่านั้นเองว่าประเทศไทยเราจะขายอะไร อืม
กระแสความต้องการของโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะ
วันนี้นี่คือเขามีความต้องการเรื่องอะไรบ้าง ครับ
เพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่เราเสนอเนี่ยผมผมพูดได้เลยว่ามันอยู่ในกระแสหลักของโลก
อย่างเช่นเฉดสีเขียวนะครับ ก็คือแน่นอนที่สุดมันก็เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม
มันเกี่ยวกับเรื่องของการเดินไปสู่การเป็นมีสภาวะความเป็นกลางทางคาร์บอนของประเทศ
Carbon neutral นะฮะซึ่งจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยมันต้องมีการลงทุนมหาศาล
และผมมองว่า ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยจะเป็นการปฏิวัติการลงทุนครั้งใหญ่ของของประเทศไทยเลย
จากการที่เราเคยลงทุนครั้งสำคัญมาแล้วตอนที่เราเปลี่ยนจากประเทศเกษตรเป็นประเทศอุตสาหกรรม
ตอนนี้คือเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในด้านไหนบ้างสี่ด้านเลย นะฮะ
จะ สีเขียวได้เนี่ยสำคัญที่สุดคือโครงสร้างอุตสาหกรรมพลังงาน
ครับ นะครับที่ต้องลงทุนในพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนมากขึ้น
ในสัดส่วนที่สูงขึ้นแค่นั้นก็หลายแสนล้านแล้วนะครับ
เรื่องการคมนาคมนะตอนนี้ระบบขนส่งของเราส่วนใหญ่เป็นการขนส่งทางถนนนะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือพึ่ง เครื่องยนต์สันดาปนะครับ
ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้า เปลี่ยนเป็นการใช้ระบบรางเพิ่มขึ้น ครับ
นั่นก็คือการลงทุนครั้งใหญ่อีกนะครับภาคอุตสาหกรรมเพื่อที่จะปรับให้
Carbon Neutral เขาจะได้ส่งของไปขายต่างประเทศได้ตามกติกานะครับ
ที่ที่ ชาวโลกเขากำหนดขึ้นมาภาคการเกษตรเองก็เช่นเดียวกัน
นะครับทำยังไงที่จะปฏิรูปเพื่อที่จะให้มัน อยู่ใน โลกคาร์บอน
Neutral ได้มากขึ้นเรื่องของคาร์บอนเครดิต และเรื่องอื่นๆมากมาย
เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าสี่เรื่องแค่นี้เนี่ย
ใน ยุทธศาสตร์เดียวคือสีเขียวเนี่ยมันจะนำไปสู่การลงทุนและการสร้าง
รายได้มหาศาลเลยนะครับให้กับให้กับประเทศแล้วก็ให้กับประชา
ชน อันนี้ไม่นับรวมสีอื่นๆ เมื่อกี้เราคุยกันแล้วสีเทา
ระบบอย่างเช่นการพนันนะครับเรามีหลายเรื่องครับ
อย่างเช่นสีขาวสายมูนะครับแปลว่าอะไร
ก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นกระแสหลักของโลกนะครับ
เดี๋ยวนี้เขานิยมท่องเที่ยวสายมูกัน อ่าใช่ฮะ
ซึ่งเราก็เห็นตัวอย่างชัดเจนแล้วเรื่องสายมูนี่มีใครเก่งกว่าคนไทย
ขอโทษทีครับนะคือแล้ว เราก็เราก็ชวนเขามาเที่ยวเลย
ถูกแล้วแล้วเราเที่ยวกันเองด้วยคือคือปมปัญหา ท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ย
ครับ มันมีอยู่สองสองปัญหาหลักคือหนึ่งไม่ใช่ปัญหาหรอก

เราทำได้ดี เรื่องแรกนี่ก็คือทำยังไงเพิ่มรายได้การท่องเที่ยวนะครับ
การเพิ่มรายได้เนี่ยมันเพิ่มสามมิติหนึ่งเพิ่มจำนวนคน สองเพิ่มระยะเวลาที่เขาอยู่กับเรา
ครับ สามเพิ่มปริมาณเงินที่เขาใช้ระหว่างที่เขาอยู่กับเรา อืม
นะครับ ซึ่งมันต้องมียุทธศาสตร์ที่ตอบโจทย์นี้ ผมมองว่าสายมูมันใช่เลยนะครับ
แล้วสายมูเนี่ยเนื่องจากมันมีอยู่ทุกจังหวัดนะฮะ
มันก็จะช่วยแก้ปัญหาที่สำคัญให้กับเราอีกปัญหาหนึ่งด้วย
ที่ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเมืองไทยเนี่ยกระจุกอยู่เพียงแค่ห้าเมืองหลักครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่า มันมีการลงทุนนะครับ
ในการส่งเสริมท่องเที่ยวสายมูนั่นแหละคือวิธีที่จะกระจายนักท่องเที่ยวออกไป
ไม่งั้นก็ไปแต่ทะเล ภูเก็ตสมุยกรุงเทพเชียงใหม่ชลบุรี
ไปสายมูบ้าง ไหว้พระทำบุญกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไป
นาคีนาคาบึง กาฬนะครับ แม้แต่ ไม่ต้องไปไกลไป อ่า ครับ
หลวงพ่อโสธรแปดริ้วนะครับพระพิฆเนศ ท้าวเวสสุวรรณ
ไป ไปใต้ไปไปปัตตานีก็วัดช้างให้ ไปหลวงปู่ทวดที่สงขลา
มีเยอะไปหมดจิ้มไปที่ไหนก็มีครับ เพียงแต่ ว่า ทั้งหมดเนี้ย อ่าใช่
เพียงแต่ว่ามันมันต้องมีการลงทุนซึ่งเราก็เราบอกว่า
เราจะจัดงบประมาณให้จังหวัดละพันล้านนะครับในการที่จะไปไปสร้างทางคมนาคม
นี่คือไปแล้วก็กลับจบแค่นั้นนะฮะ คนแปดริ้วรอบข้างนี้ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะเขาก็เลยรวมตัวกันบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เราสร้างแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มเติม แนวเนี้ยนะครับแนวศรัทธาเนี่ยนะก็มีการสร้างพระพิฆเนศปางนอน สร้างพระพิฆเนศปางยืนนะตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวที่เดียวละนะแล้วถ้าไปวัดสมานที่มีพระพิฆเนศปางนอนเนี่ยเห็นพื้นที่ตลาดนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยเอาเอาผลผลิตของเขาเนี่ยมาวางขายเนี่ยพื้นที่ประมาณ สองหมื่น ตารางเมตร
ผลนะครับของของเอ่อการพัฒนาแนวนี้ แล้วมันคือของที่เรามีอยู่แล้ว
เนี่ยครับซอฟต์พาวเวอร์ของจริง แต่คุณต้องมียุทธศาสตร์ในการที่จะแปลง ครับ
ให้มันเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับประชาชน
ที่คุณกรพูดมาทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องเป็นรัฐบาล

จะให้ความมั่นใจหรือบอกกับประชาชนยังไง

อันดับแรกนะครับพูดกันง่ายๆตรงๆ เลยก็คือครับ
ทั้งหมดเนี่ยถ้าสมมุติคุณเห็นดีด้วยกับ
การกำหนดเป้าหมายทางเศรษฐกิจเป็นหลัก
การแก้ปัญหาปากท้องเป็นหลักสร้างงานสร้างอาชีพเป็นหลักครับ

ชาติพัฒนากล้าเนี่ยคือพรรคของคุณ นะครับ อืม
เพราะว่าเราเป็นที่รวมตัวของ
ผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจเนี่ยทุกระดับชั้นเลยครับ
ตั้งแต่คนรุ่นใหม่ นะฮะยี่สิบ หก ยี่สิบเจ็ดที่เป็นผู้สมัครอายุน้อยที่สุดของเราเนี่ย
ไล่ไปถึงคนรุ่นเก่านะครับที่สะสมประสบการณ์มาในฐานะ

ครบเกือบทุกกระทรวงเลยนะครับในในพรรคของเราเนี่ย
ไม่น่าเชื่อพรรค ผม ว่าว่าการกระทรวงการคลังก็ นั่งอยู่นี่
แต่ว่า เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เนี่ยช่วยกันคิด ช่วยกันกรองสิ่งที่เรานำเสนอไปมันต้องเป็นสิ่งที่ทำได้จริงนะครับ
แล้วก็เป็นประโยชน์จริงนะครับเพราะฉะนั้นถ้านี่คือสิ่งที่คุณมองว่า
เลือกตั้งทั้งทีเลือกอนาคตที่ดีขึ้นให้กับตัวเราเองลูกหลานเรา

ก็ ผมคิดว่าชาติพัฒนากล้าก็เป็นพรรคหนึ่งครับที่ท่านควรจะพิจารณา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐ